ระทึกเหมือนกันนะฮะเรียกว่าตำรวจยังเอาไม่อยู่เลย

ส่วนกลุ่มผู้ชายดักอยู่หน้าบ้าน
และพยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้หญิงนะฮะ

จนทำให้บ้านตรงนี้กระจกแตกเลย
คุณผู้ชมไปดูว่าตำรวจเอาไม่อยู่นี่คือเอาไม่อยู่แบบไหนนะฮะ

ตำรวจอยู่ใช่ไหม
พูดก้าวไก่คนอื่นทำไม
มันเฟี้ยงนานแล้ว คุณขาโหว พอ เข้าไปข้างในเลย รู้ว่าจะหาเขาแล้วเอาตัวเองไม่รอ

ต้องด่าก่อนแล้ว ทำไม เจอพี่คนนึงกูก็เจ็บไปแล้วจะขวด

คนในบ้านก็ระทึกกับเหตุการณ์ข้างนอกเหมือนกันฮะ
ส่วนคนข้างนอกส่วนใหญ่เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย
ก็เครื่องปลาขวดปลาหินอะไรใส่ในบ้านจนกระจกแตกนะฮะ
เรียกว่าตำรวจเอาไม่อยู่ไม่มีใครเกรงใจตำรวจเลยนะคุณ
ตำรวจได้แต่เดินไปเดินมา
แต่ตำรวจพยายามห้ามปรามเหมือนกันนะแต่เอาไม่อยู่จริงครับ
คลิปวิดีโอนี้ผู้เสียหายก็คือคนในบ้านเนี่ยนะฮะ
ส่งให้กับแอดมินเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สาม

เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย
จริงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ

ดำเนินการกับกลุ่มผู้มาก่อเหตุอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะฮะ
ผู้เสียหายก็เลยหอบหลักฐานโดยเฉพาะคลิปแบบนี้
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุไว้แล้ว

ตำรวจยังไม่สามารถตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
ก็คือตีหนึ่งห้าสิบห้าแล้วนะคุณนะ

มีกลุ่มผู้ชายมาถึงหน้าบ้านครับ
ตอนนั้นที่บ้านอยู่กันสี่คนก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะฮะ
มีผู้หญิงอายุหกสิบปีมีพี่สาว
แล้วก็ตัวผู้เสียหายเองก็เป็นผู้หญิง

ตามคลิปจะเห็นว่ามีตำรวจเข้ามาระงับเหตุไว้ด้วย
แต่กลุ่มผู้ชายหน้าบ้านยังพยายามจะบุกเข้ามา

ตัวของผู้เสียหายเองก็เป็นคนที่ตะโกน

เธอบอกว่าเธอก็นี่
บอกฝั่งนู้นไปเหมือนกันนี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
ถ่ายคลิปอยู่เป็นหลักฐานอย่างดีเลย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเรื่องนี้จะเงียบหรือไม่
หลังจากร้อยเวรบอกให้รอเพียงอย่างเดียว

รออีกสักนิดนึงเดี๋ยวเราดำเนินการให้นะ
แต่ว่าทางฝ่ายผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหาย

กลุ่มผู้ชายเนี่ยจะบุกมาอีกนะครับ
เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มผู้ชายคนนี้
น่าจะเป็นลูกของสอทคนหนึ่ง

ข้อมูลที่ได้นะเป็นข้อความที่ผู้เสียหายเนี่ย
แจ้งไว้กับทางฝั่งตำรวจนะครับ
ส่วนรายละเอียดว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ครั้งนี้
ทำไมกลุ่มผู้ชายเนี่ยถึงมานี่ยืนดักอยู่หน้าบ้านเนี่ย

เพราะเพจอยากดังเดี๋ยวเขาเอามาลงให้แค่นี้
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะสืบต่อให้ด้วย

ของกลุ่มผู้หญิงในบ้านเนี่ยมันเป็นยังไง

วัยรุ่นไม่กลัวเลยนะครับ